เพิ่มเติมเนี่ยพรุ่งนี้ต้องรอฟังอีกครั้ง นะอาจจะมีมาตรการครั้งใหญ่นะครับแต่ว่าดูตัวเลขวันนี้ก่อนนะครับ ถูกต้องค่ะ
วันนี้สบคแถลงยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับวันนี้มีผู้ป่วยเพิ่มสี่สิบหกราย
นี่เป็นแถลงตอนเช้านะฮะ ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นเย็นเนี่ยมีแถลงอีกรอบหนึ่ง ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรายงานให้นะครับเอาตรงนี้ก่อนนะครับติดเพิ่มใหม่สี่สิบหกนะครับ
แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศสามสิบเก้านะครับส่วนแรงงานต่างด้าวเนี่ย
แถลงเมื่อเช้ายังไม่มีตัวเลขเข้ามาแต่ล่าสุดเมื่อเย็นๆเนี่ยมีเข้ามาแล้วร้อยกว่าคนนะฮะ
เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะครับ รวมผู้ป่วยสะสมนะฮะ
ดูผู้ป่วยรวมก่อนนะครับ นับตั้งแต่ช่วงมีนาเมษาที่ผ่านมาเลยนะครับ
กับระลอกใหม่ในครั้งนี้ด้วยขณะนี้มีผู้ป่วยสะสม ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ราย
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคบอกว่า
กรณีผู้ติดเชื้อในประเทศ สามสิบเก้า ราย มีความเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาคร สามสิบเอ็ด รายนะครับ
อย่างเช่นที่นครปฐมที่เจอสามกรุงเทพที่เจอสิบสระบุรีสองแล้วยังมีการรอประสานรายละเอียดอีกสองราย
นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะฮะของจังหวัดที่ติดเชื้อระลอกใหม่ณขณะนี้นะครับ
มีอีกแปดรายนะครับ เป็นผู้ป่วยรายใหม่ที่มีประวัติไปสถานที่ชุมชนนะครับ
อย่างเช่นไปตลาดนัดไปสถานที่ท่องเที่ยวไปห้างสรรพสินค้า ไปสัมผัสกับชาวเมียนมาที่ป่วยอยู่แล้ว
แล้วก็สัมผัสกับผู้ป่วยที่ยืนยันก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังที่มีคนทั้งติดเชื้อและไม่ติดเชื้อ
วันนี้เพิ่มอีกหนึ่งจังหวัดนะฮะที่พบว่าจะต้องเฝ้าระวังนะครับ
จากเดิมเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง จังหวัดที่เพิ่มขึ้นวันนี้คืออุตรดิตถ์
เพราะว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งรายนะฮะ
นายแพทย์ทวีสินบอกว่าการติดเชื้อในแรงงานต่างด้าวตอนนี้เนี่ย

ก็เนื่องจากรอผลการตรวจ
ตอนนี้ตรวจคัดกรองไปแล้วทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อย กว่ารายนะครับ
จากที่ตั้งเป้าเอาไว้หนึ่งหมื่นสามร้อยรายนะฮะ
เดี๋ยวต้องมีรายละเอียดเพิ่มเติมออกมาเมื่อผลออก
ซึ่งเมื่อบ่ายบ่ายเย็นก็ผลออกมาแล้วเดี๋ยวจะรายงานให้
ทราบนะครับแต่ว่าฟังเสียงท่านคุณหมอทวีสินก่อนนะครับ พื้นที่ของไข่ แดง สีแดงแล้วกัน บอกเป็นไข่แดงสีแดงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราเจอการติดเชื้ออัตราการติดเชื้อตั้งแต่แรกๆนะครับ
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราก็โอเคแล้วละครับ
แล้วเราค่อยให้เขาอยู่ร่วมกันตรงนั้น ซึ่งเชื่อแน่นะว่าถ้าจะต้องมีการติดเชื้อก็จะอยู่ใน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ
อยู่ในอยู่ในคนกลุ่มนี้แต่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ใช่อาจจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
แต่อย่างไรก็ตามแต่เป็นพื้นที่ปิดแล้วนะครับเขาอยู่แค่นั้นพอ
เราก็อาจจะเข้าไปสุ่มตรวจเป็นครั้งครั้งหรือถ้าหนักก็ค่อยออกมา
เพราะฉะนั้นตัวเลขก็จะนิ่งอยู่ที่ สี่สิบสี่ เพราะยังไม่ได้เข้าไปตรวจซ้ำ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นการแถลงจากทางสบคในช่วงเช้านะคะ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปสำหรับการแถลงช่วงบ่ายก็มีรายละเอียดเพิ่มเติม
เดี๋ยวเรานำเสนอข้อมูลให้คุณผู้ชมเพิ่มเติมนะคะ
แต่ว่าตอนนี้อยากพาไปดูในแต่ละจังหวัดกันหน่อย
ว่าสถานการณ์ของแต่ละจังหวัดเขาเป็นยังไงบ้าง
คือภาพรวมตอนนี้ค่ะทุกจังหวัดทุกพื้นที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาก็บอกว่าขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อย โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าว ใช่ครับ
ให้ช่วยกันนะคะที่ประจวบคิริขันคนในพื้นที่เขาก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ปรากฏว่าเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามีแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา
ซ่อนตัวอยู่ในป่าสวนยางพารา นี่ค่ะเพราะว่ามีลักษณะ เหรอฮะ
คนรับจ้างพาข้ามแดน จะข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติ
พอคนเห็นไปแจ้งเจ้าหน้าที่คนรับจ้างพาข้ามหนีไป
ทิ้งแรงงานชาวเมียนมานั่งกันอยู่แบบนี้มีเด็กด้วยนะคะ โอ้โห
นี่เป็นภาพวินาทีที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านหนองเสือตำบลอ่าวน้อย
อำเภอเมืองประจวบคิริขันจังหวัดประจวบคิริขัน
และชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเข้าไปจับกลุ่มชาวเมียนมานะคะ
นี่ค่ะมีข่าวของสัมภาระมีเด็กด้วยนะคะ
คือชาวบ้านเขาแจ้งไปว่าเจอคนแปลกหน้าน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าว
ซ่อนตัวอยู่ในสวนยางพาราท้ายหมู่บ้านชุมชนกะเหลี่ยง
ที่หมู่บ้านเนินแก้วหมู่ห้าตรงนั้นเนี่ยจะติดกับแนวเทือกเขาตะนาวศรีชายแดนไทยเมียนมาค่ะ
ก็คาดว่าตั้งใจจะเดินบริเวณช่องทางธรรมชาติข้ามแดนกันนะคะ
ระหว่างที่เข้าจับกลุ่มเนี่ยค่ะ คนที่ทำหน้าที่รับจ้างพาข้ามแดนเป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน
อาศัยความมืดวิ่งหนีไปเลยนะคะหนีไปเลยทิ้งชาวเมียนมานั่งเอาไว้แบบเนี้ย
ที่ถูกทิ้งเอาไว้เป็นผู้หญิงแล้วก็มีเด็กด้วยนะคะนางตานตานเมอายุสาม
ทำงานแล้วก็พักอาศัยอยู่กับนายจ้างที่บ้านมาบอมริตอำเภอประทิวจังหวัดชุมพร
ส่วนเด็กเนี่ยค่ะมีเด็กชายอายุสิบขวบหนึ่งคน เด็กหญิงอายุเจ็ดขวบอีกสองคน
ดูสิตัวนิดเดียว ถูกทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ
จากการสอบปากคำนางตานตานเมก็รับสารภาพว่าครอบครัวทำงานรับจ้างเก็บปาล์ม
ก็ช่วยในจ้างอยู่ที่บ้านมาบอมริตทำงานมาหกปีแล้วนะคะ ก็เป็นแรงงานถูกต้องตามกฎหมายนี่แหละ ครับ
แต่อยากจะกลับไปทำสวนที่บ้านเกิดที่จังหวัดมะริดประเทศเมียนมา
สามียังทำงานอยู่ในประเทศไทย การเดินทางในครั้งนี้ต้องการนำลูกนำหลานกลับเมียนมาค่ะ
จ่ายค่าจ้างการนำพาข้ามแดนเนี่ยค่ะรวมแล้ว เก้าพัน บาท ผู้ใหญ่ สามพัน เด็กหัวละ สองพัน ครับ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็จะต้องมีการนำตัวชาวเมียนมากลุ่มนี้นะคะ
ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะคะแล้วก็ประสานนายจ้างให้มารับตัวกลับไป
จนกว่าจุดผ่อนปลนพิเศษด่านชายแดนสิงขอนจะเปิดให้เข้าออกได้ตามปกติค่ะ
นี่คือเขาอยากกลับใช่ไหม แต่ไม่กลับทางช่องทางปกตินะครับ เขาอยากกลับค่ะ
ท่านผู้ชมครับแต่ว่าที่สมุทรสาครเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า
เป็นจุดที่มีการตรวจสอบครั้งใหญ่ของแรงงานชาวเมียนมานะครับ
ปรากฏว่ามีโรงงานโรงงานหนึ่งเขาบอกว่าให้ชาวเมียนมาเนี่ยออกไปไม่ต้องอยู่แล้ว
ว่าโดนตรวจตอนเนี้ย ประมาณอย่างนั้นนะครับ
ก็พากันออกไปนะฮะสุดท้ายแล้วหาที่ไปไม่ได้ครับ
แล้วก็ถูกรถตู้ที่พาไปเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ที่สมุทรปราการ
นี่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับดูฮะท่านผู้ชมครับ
สพบางแก้วไปตรวจสอบนะครับหลังจากได้รับแจ้งจากปลัดอำเภอบางพลี
บอกว่ามีชาวบ้านไปเจอแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา
ตรงนี้ฮะห่างจากถนนบางนาตราดแค่ร้อยเมตรนะครับ
คือเขาคาดว่าจะเดินทางมาจากสมุทรสาครจะหลบหนีอะไรมายังไงหรือเปล่า
ก็เลยต้องมาตรวจสอบนะครับเจอทั้งหมดสิบสี่คนนะฮะ
เป็นชาวเมียนมาทั้งหมดผู้ชายเจ็ดผู้หญิงเจ็ด
ตรวจสอบหนังสือเดินทางแล้วก็บัตรอนุญาตทำงานเนี่ยนะฮะ
เข้ามาทำงานอย่างถูกต้องเนี่ยจากสิบสี่คนทำงานอย่างถูกต้องแค่หก
อีกแปดคนไม่มีเอกสารอะไรเลย
ค่ะ พอสอบถามนะครับทั้งสิบสี่คนบอกว่ามาจากสมุทรสาครจริงๆนะครับ
มากันยี่สิบสามคน แต่ตรงจุดนี้ อยู่กันสิบสี่คน
เป็นบริษัทผลิตพลาสติกอยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรสาครนี่นะ
มาตรงนี้คือทางบริษัทเนี่ยอันนี้ทางแรงงานเขาบอกนะ
ทางบริษัทเนี่ยบอกว่าไม่ให้ทำงานแล้วอยู่ที่โรงงานไม่ได้แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจเนี่ยทำงานกันเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องด้วยอะไรด้วย
เพราะฉะนั้นออกไปนะแล้วก็พาพวกเขาเนี่ยขึ้นรถนะเป็นรถตู้
รถตู้เนี่ยบอกว่าจะพาไปที่ระยอง นะฮะ ระหว่างทางมีการส่งคนงานลงกลางทางไปทั้งหมดเนี่ย ค่ะ
คนนะครับที่เหลือจะพาไประยองเพื่อจะเอาไปหลบในป่าในเขา
แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ยอมนะคนขับก็ถามว่าอ้าว

ใครมีญาติมีคนรู้จักตรงไหนไหมล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะไปส่ง
ก็บอกว่ามีญาติอยู่ที่โรงงานซอยกรีนเล็กที่ราชาเทวะบางพลีสมุทรปราการ
คนขับรถก็พามาพอมาถึงเนี่ยก็พยายามติดต่อญาติติดต่อคนรู้จัก
ที่เขาเป็นชาวเมียนมาเหมือนกันแล้วก็ทำงานอยู่แถวนี้
แต่เขาก็ทำงานอยู่ในโรงงานเหมือนกันทางโรงงานเขาบอกเขาก็ไม่รับ
รู้ว่ามาจากสมุทรสาครเขาก็ไม่รับเพราะกลัวความผิดด้วย
เพราะว่าหนีกันมาแบบผิดจากสมุทรสาครนะฮะ
ก็เลยเนี่ยฮะทางคนขับรถเขาก็ไม่รอ เขาก็บอกเอาหาที่ลงไม่ได้งั้นผมก็ไปแล้วนะ
อ้าวก็ทิ้งไว้แบบนี้เลย ทิ้งไว้กลางทางเนี่ยฮะ ทางเข้าหมู่บ้านตรงนี้ครับ
แล้วก็มีชาวบ้านเห็นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำไปกักตัวตามขั้นตอนแล้วนะฮะเพื่อตรวจคัดกรองโรคต่างๆนะครับ
โดยเฉพาะโควิดสิบเก้านะครับท่านผู้ชมครับ เช้าวันนี้ครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น นางอัธยาอ่ำหนองโพจัดหางานสมุทรสาคร
ไปกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองสมุทรสาครนะฮะทหารด้วยนะครับ
แรงงานจังหวัดด้วยนะครับ สาธารณสุขจังหวัดด้วยนะครับ
ไปบริษัทนี้เลยนะครับที่แรงงานเมียนมาเขาบอกว่า
เขาถูกไล่ไม่ให้ทำงานแล้วแล้วก็ถูกเอาใส่รถไป
แล้วก็ไม่รู้จะไปไหนฮะถูกทิ้งไว้กลางทาง
โรงงานแห่งนี้อยู่ตำบลพันท้ายนรสิงห์นะครับ
เข้าไปตรวจสอบด้านในได้นะครับ
ก็ไปตรวจสอบรายชื่อทะเบียนคนต่างด้าว
มีครบไหมนะข้อเท็จจริงเรื่องคนงานถูกนำไปทิ้ง
สมุทรปราการเนี่ยมันเป็นยังไง
ลาออกเองหรือว่าหลบหนีไปนะครับ

ฟังทางจัดหางานจังหวัดที่ให้ข้อมูลไว้ก่อนนะครับ
เรากำลังพยายามประชาสัมพันธ์นะคะให้แรงงานอยู่ในพื้นที่ถึงไงก็แล้วแต่นะคะให้ช่วยกันควบคุมดูแล เมื่อพบก็ต้องตรวจวัดไข้กรองไข้แล้วก็ทำตามระบบสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะคะทางจังหวัด
ก็ต้องช่วยกันควบคุมตรงนี้นะคะนโยบายนะคะแล้วก็จะให้นายจ้างขอความร่วมมือนะคะตอนนี้ต้องคือเราต้องช่วยกันแบบนายจ้าง

ก็จากการไปตรวจสอบนะครับทุกผู้ชมครับ ก็พบว่า โรงงานแห่งนี้เนี่ยมีแรงงานชาวเมียนมา สามสิบสี่ คนผู้ชาย เจ็ด ผู้หญิง ยี่สิบสี่ มีเอกสารแสดงตนมีใบอนุญาตทำงานนะครับผู้จัดการทั่วไปของโรงงานบอกว่าพอมีข่าวการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า บริษัทก็ได้ประกาศว่า ให้แรงงานทุกคนเนี่ยต้องมาตรวจหาเชื้อนะทั้งแรงงานชาวเมียนมา
คนไทยได้จัดคิวไว้ให้แล้วเดี๋ยวจะพาไปตรวจ จะมีคนขับรถของบริษัทเนี่ยพาแต่ละคนไปตรวจ แต่กลุ่มแรงงานกลุ่มดังกล่าวที่เป็นข่าวเนี่ยยังไม่ถึงคิวตรวจทางบริษัทก็ไม่ได้สั่งแบบว่าให้เอาออกไปไม่ให้อยู่อะไรไม่ใช่เลยนะครับแต่ทางบริษัทเนี่ยผู้จัดการของโรงงานเขาบอกนะเขาค่ะ บอกว่าคนขับรถเนี่ยพาออกไปกันเอง อื
คาดว่าจะหนีกันเองย้ายกันไปเองบริษัทไม่รู้เรื่องด้วยแต่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตรวจสอบสอบสวนเชิงลึกกันต่อไปนะฮะเพราะว่ายังไงซะนะครับเรื่องนี้มันก็มีความผิดเรื่องการเคลื่อนย้ายแรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เป็นช่วงของโรคระบาดที่ต้องมีการควบคุมตามกฎหมายด้วยนะครับ

คนวันนี้เพิ่มมาหนึ่งร้อยสิบหกคน
ดังนั้นรวมแล้วมีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสอง คน
นี่คือแรงงานต่างด้าวที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
คือถ้าเราดูตัวเลขตรงนี้เนี่ยถ้านับเฉพาะที่ผลตรวจออกแล้ว
คนแล้วก็พบเชื้อโควิดสิบเก้าพันสองเนี่ย
สัดส่วนก็คิดเป็นน่าจะสักประมาณ ยี่สิบ
ใช่ค่ะสัดส่วนตรงนี้มีความหมายและมีนัยสำคัญนะคะ
เพราะว่าทางสบคทุกวันที่มีการแถลงเนี่ยก็จะมีการเปรียบเทียบ
สัดส่วนในการตรวจเชิงลึกเชิงรุกของกลุ่มแรงงานต่างด้าว
ว่ามากน้อยขนาดไหนล่าสุดนะตอนนี้ประมาณครึ่งครึ่งได้นะคะ
แพทย์หญิงวลัยรัฐชัยฟูรักษาการในแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรค
ก็พูดถึงการดำเนินงานค้นหาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
หลังจากพบผู้ป่วยรายแรกที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ยค่ะ
ก็มีการสอบสวนโรคมีการสัมภาษณ์
พบว่าการติดเชื้อในจังหวัดสมุทรสาครหลายจุด
พบทั้งคนในพื้นที่พ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาซื้อของ
ประชาชนที่มาซื้ออาหารกลับไปรับประทาน
แล้วออกไปนอกพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
มีสามลักษณะแบบนี้นะคะก็คือคนในพื้นที่เอง

ประชาชนทั่วไปซื้อของแล้วกลับไปกินในภูมิลำเนาของตัวเองค่ะ
ดังนั้นค่ะจากการสรุปข้อมูลผู้ป่วยส่วนใหญ่อยู่ที่ตลาดกลางกุ้งนะคะ
ผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่อะค่ะ ร้อยละสี่สิบสี่นะคะ
ผู้ป่วยที่อยู่นอกพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครประมาณร้อยละหกสิบ
รองลงมาคือตลาดทะเลไทยมีผู้ป่วยอยู่ในพื้นที่ร้อยละสิบสี่
ผู้ป่วยนอกพื้นที่อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบห้านะคะ นี่ค่ะ
ส่วนที่ตลาดมหาชัยนะคะตลาดมหาชัยผู้ป่วยในพื้นที่ร้อยละหก
ผู้ป่วยนอกพื้นที่ร้อยละสิบนะคะ อ่า ครับ

นอกจากนี้ก็มีชุมชนซอยเศรษฐกิจสิบสามนะคะ
พบผู้ป่วยในพื้นที่ร้อยละเจ็ดครับ

ส่วนที่แพ้กุ้งมหาชัยพบผู้ป่วยในพื้นที่ร้อยละหนึ่ง
ผู้ป่วยนอกพื้นที่ร้อยละห้า
สะพานปลาไทยจังหวัดสมุทรสาครผู้ป่วยในพื้นที่ร้อยละหนึ่ง
ไม่มีผู้ป่วยนอกพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ

ผู้ป่วยนอกพื้นที่นี่ก็พวกที่มาซื้อของ
ใช่ค่ะที่มาแล้วก็ออกไปอย่างนี้ค่ะ

ทำให้บอกได้แบบนี้นะคะคุณผู้ชม
พื้นที่เสี่ยงที่ชัดเลยก็คือ
ตลาดกลางกุ้ง ตลาดทะเลไทย ตลาดมหาชัย

ซึ่งทุกครั้งที่โฆษกสบคแถลง

ปัจจุบันไม่มีคนเข้าออกแล้วนะคะ
เพราะว่าปิดและห้ามเข้าห้ามออกสิบสี่วันอืม
ทำให้เราสามารถบอกได้
อย่างชัดเจนนะคะว่าพื้นที่เสี่ยงณปัจจุบันนะคะ
เสียงแน่ๆเลยก็คือตลาดกลางกุ้งนะคะ
ตลาดทะเลไทย ตลาดมหาชัย
ซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยในชุมชนเองเนี่ย
ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนเข้าออก

ซึ่งก็มีการตรวจค้นหาเคสไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ถ้าเกิดท่านใดนะคะที่เดินทางมาในส่วนของสี่ส่วนนี้นะคะ
ท่านก็สามารถตรวจหาเชื้อได้ทุกคน
นี่นะครับท่านผู้ชมครับตัวเลขล่าสุดนะวันนี้นะครับ

ท่านผู้ชมครับณขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็แล้วแต่ของเรานะครับ
ยังไม่มีการประกาศล็อกดาวน์นะฮะ ค่ะ
ในความหมายของล็อกดาวน์ถ้าเอาเหมือนกับต่างประเทศเนี่ย
คือพื้นที่นั้นเนี่ยห้ามเข้าห้ามออกกันเลยนะ

ถ้าเป็นจุดเนี่ยอาจจะมีบ้างอย่างตลาดกลางกุ้ง
ใช่จุดไข่แดงที่สมุทรสาครนะคะ
อันนี้ล็อกดาวน์จริงห้ามเข้าห้ามออกสิบสี่วัน

วันนี้ก็มีหลายจังหวัดนะครับที่มีการออกประกาศเพิ่มเติม
เป็นลักษณะของการปิดพื้นที่เสี่ยงนะฮะ

ออกประกาศเรื่องมาตรการควบคุมการแพร่ระบาด
ของโรคติดต่อโควิดสิบเก้านะครับ
วันนี้มีสมุทรปราการสมุทรสงครามและสุพรรณบุรีนะครับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าไม่ใช่การล็อกดาวน์

เป็นเพียงการปิดพื้นที่เสี่ยงนะครับ

ตอนนี้มุ่งเน้นไปที่อำเภอพระประแดงกับอำเภอพระสมุทรเจดีนะครับ
มีการสั่งปิดสถานศึกษานะครับ

ท่านก็ไปกินไปดื่มไปฟังเพลงอะไรได้
แต่ลุกขึ้นมาเต้นไม่ได้รวมกลุ่มไม่ได้นะครับ

สมุทรปราการนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะ
งดกิจกรรมที่มีการรวมตัวของประชาชนด้วย
สมุทรสงครามนี่หลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
ได้ออกคำสั่งปิดสถานที่ในการแพร่เชื้อนะครับ
อย่างเช่นโรงภาพยนตร์นี่ปิดร้านเกมสถานศึกษาทุกแห่งด้วยนะครับ
ที่สุพรรณบุรีนะฮะวันนี้ก็มีข่าวออกไปนะครับ
ซึ่งประชาชนที่เห็นข่าวบางท่านก็โอ้โหตกใจ
บอกว่าล็อกดาวน์สุพรรณไม่ใช่นะครับ
เป็นการประกาศควบคุมแล้วก็ปิด
พื้นที่เสี่ยงเฉพาะพื้นที่อำเภอสองพี่น้องที่พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเท่านั้น
โดยงดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทนะร้านอาหารเนี่ยให้จำหน่ายได้
ก็คือท่านต้องซื้อแล้วเอากลับบ้านตลาดนัดนี่ก็ปิดนะครับ
แน่นอนว่าแม่ค้าเนี่ยบอกว่าโอ้โหแย่เลยตอนนี้นะครับขายของได้น้อยมากนะแต่กำลังใจยังดีอยู่นะครับ
ก็อยากฝากบอกทุกท่านว่าที่ตลาดเนี่ยอาหารสดนะสิ่งของจำเป็นกับการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยยังขายอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาคอยตรวจคัดกรองนะครับมาสร้างความมั่นใจอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นท่านมาซื้อของได้ไม่ต้องกังวลค่ะ
พอมีข่าวมาเนี่ยตลาดเงียบเลยอยากให้มีจุดคัดกรองเยอะๆเพื่อความมั่นใจของลูกค้าที่จะมาขายมาซื้อของที่ตลาดบางลี่
อยากแบบว่าให้เข้มข้นในทุกจุดอะไรอย่างนี้
ตลาดบางลี่แล้วปลอดภัยคนอยากมาซื้อของ
น่าจะเอาอยู่นะคะน่าจะคุมอยู่

เพราะว่าทางศูนย์การค้าได้รับแจ้งจากร้านร้านหนึ่ง
ว่ามีพนักงานของร้าน๑คนติดโควิดสิบเก้า
เนื่องจากว่าเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงที่จังหวัดสมุทรสาคร
ศูนย์การค้าได้รับแจ้งยืนยันผลการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะยี่สิบสองธันวาคม
ทางศูนย์การค้าก็เลยขอแจ้งปิดให้บริการพื้นที่ร้านนี้นะคะ
ปิดเฉพาะร้านนะคะสามวันก็คือตั้งแต่วันนี้ยี่สิบสามธันวาคม
ไปจนถึงยี่สิบห้าธันวาคมตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันโควิดสิบเก้า
ก็คือจะมีการให้พนักงานภายในร้านทุกคน
ปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวังอาการสิบสี่วัน
การค้าก็ประสานกับทางร้าน
จัดส่งพนักงานที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้ป่วยทุกคน
ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยค่ะ
พ่นอบฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียในอากาศ
บนพื้นผิวสัมผัสทั้งหมดก็คือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
ก็จะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องทุกคืน
ในลักษณะที่ว่าทางศูนย์การค้าเอง
ให้ความสำคัญสูงสุดต่อความปลอดภัยของลูกค้าและพนักงานนะคะ
ก็มีมาตรการขั้นสูงสุดค่ะ
มีการติดตั้งเครื่องวัดอุณหภูมิ
ดูแลระบบเครื่องปรับอากาศเพื่อฆ่าเชื้อโรค
เพิ่มเจ้าหน้าที่ความถี่ในการทำความสะอาด
เพิ่มจุดบริการเจลล้างมือนะคะ
ขอให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าทางศูนย์การค้า
ดำเนินการอย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็หวังว่าจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
ครับก็มีโรงเรียนกรทมด้วยนะฮะ
วันนี้นะฮะโรงเรียนกอทมนะครับ
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกทมนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้ประกาศนะครับบอกว่า
โรงเรียนและศูนย์เด็กเล็กในสังกัดกอทม.

ก็คือพระราชสบดียี่สิบสี่ธันวาคมนะครับ
ถึงสามมกราคมปีหน้านะฮะปีหกสี่นะครับ
ประกาศหยุดเรียนสิบเอ็ดวันหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อ
หยุดการระบาดซ้ำนะครับเป็นการประชุมของ
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้ากทมนะครับ
มีมติให้ควบคุมโรคเพื่อหยุดการระบาดซ้ำ
ก็ให้หยุด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนนะครับ
ศูนย์เด็กเล็กสองร้อยเก้าสิบสองแห่งนะฮะ
เว้นข้าราชการที่ต้องปฏิบัติงานในหน่วยงานที่ให้บริการประชาชน
ธันวาคมหกสามถึงสามมกราคมหก
โรงเรียนตอนนี้ที่กรุงเทพก็ประกาศหยุดเรียนไปแล้ว

สาธิตเกษตรโรงเรียนลูกชายผมนี่ก็ประกาศตั้งแต่เมื่อวาน นะคะ

ทีนี้ค่ะก็เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง
โดยเฉพาะเดินทางข้ามจังหวัดคุณผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาถามตลอดเลย
คือยังเดินทางได้ เพราะว่า ไม่ได้มีการล็อกดาวน์ เดินทางได้แต่ต้องป้องกันตัวเอง เขายังไม่ได้ล็อกดาวน์อะไรนะครับอืม ครับ
หลายคนอาจจะเห็นภาพนี้นะคะเป็นภาพของนักแสดงชื่อดังนะคะเขาเดินทางกันทั้งครอบครัวเลย นี่ค่ะคุณกุ๊บกิ๊บ และลูกค่ะ พลาสติกคลุมแบบนี้ คนก็บอกโอ้โห มาตรการป้องกัน อุ้ย อ่า ลูกเล็กสองคน
ของคุณกุ๊บกิ๊บคุณกุ๊บกิ๊บเขาอธิบายนะคะว่าที่ลูกน้อยเขาเนี่ย
ต้องคลุมพลาสติกแบบนี้เพราะว่าเด็กมากอ่าการใส่หน้ากากอนามัยสำหรับเด็กเนี่ย
บางทีเด็กเขาหายใจไม่ถนัด เด็กอายุยังน้อยเกินไปที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยอะค่ะ ยังใส่ไม่ได้
อย่างลูกคนโตเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยอันนี้ใส่ได้ ถูกต้องค่ะนี่คือคุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะคะ
ครับพร้อมด้วยลูกลูกนะคะลูกลูกเขาชื่อน่ารักค่ะเป่าเป่าเนี่ยสี่ขวบแล้วครับ
เป่าเป้เนี่ยยังไม่ถึงขวบค่ะเป่าเป้นี่ยังเด็กมากเกินกว่าจะใส่หน้ากากอนามัย
นี่เป่าเป่าใส่หน้ากากอนามัยใส่เฟสชิลด้วย สามีก็ไปด้วยนะคะคุณบี้ทัศภาคนะคะ
คือจะต้องขึ้นเครื่องบินจากสนามบินสุวรรณภูมิไปเที่ยวภูเก็ตกันค่ะ
เขาก็ไปกันทั้งครอบครัวนะคะคุณกุ๊บกิ๊บโพสต์ภาพนี้
ก็จองทุกอย่างหมดแล้วอะค่ะไปสิบวันไปกันทั้งครอบครัวค่ะ
ก็ต้องไปกันแบบพยายามให้ปลอดภัยมากที่สุด
เมื่อเช้านี้คุณบี้สามีของคุณกุ๊บกิ๊บนะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์ว่าก็จะตามไปสมทบนะคะ
เพื่อไปเที่ยวภูเก็ตนะคะกลุ่มแรกก็ให้คุณกุ๊บกิ๊บกับลูกลูกไปกันก่อน
เดี๋ยวคุณบี้เนี่ยตามไปคือเขาไปกันทั้งครอบครัวสามสิบกว่าคนนะคะ
ก็ตอนแรกเนี่ยจะไปเชียงใหม่แต่ก็ยกเลิกไปเพราะว่าตอนแรกที่มีข่าวการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็เป็นพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายตอนนั้นที่คนกังวล
ก็เลยอะยกเลิกเชียงใหม่เปลี่ยนไปภูเก็ตแทน
แต่ตอนนี้คือทุกพื้นที่แล้วค่ะก็ต้องเฝ้าระวังนะ
มีมาตรการอย่างเข้มข้นในการป้องกันโควิด สิบเก้า คุณบี้เขาก็เลยบอกว่าครอบครัวเขาก็จะป้องกันเป็นอย่างดีนะคะ
จริงเราอะยกเลิกจากเชียงใหม่ จริงแพลนเราจะไปเชียงใหม่อยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็ตอนนั้นมันก็มีข่าวที่เกิดแล้วก็วันนี้เราเปลี่ยนเป็นภูเก็ตตอนนี้มันทั่วไปหมดแล้วอะ
เราก็อย่าขัดขวางความสุขของตัวเองแล้วก็ลุยต่อไปแล้วไปไหนก็ให้ระวังให้ที่สุดครับ
เราตั้งใจอยู่แล้วพาครอบครัวทั้งหมดสามสิบกว่าคนเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันนะฮะ
ฉะนั้นนี่ว่าทุกคนทำการป้องกันให้มันดีมากๆเป่าใส่ผ้าอ้อมไม่ให้ฉี่ในห้องน้ำบนเครื่องไงครับเป่าเป้
เอาเอาเอาผ้ากันฝนของรถเข็นคุมทั้งตัวแต่ตอนนี้เราก็คงอยู่แต่โรงแรมแล้วก็ไปในสถานที่ที่ไม่มีคนไม่มีผู้คนเยอะครับ
อีกหนึ่งอาชีพในวงการบันเทิงที่ได้รับผลกระทบเต็มในช่วงเวลานี้นะฮะก็คือศิลปินนักร้องใช่ไหม
อ่านี่ฮะหญิงลีศรีจุมพล นักร้องลูกทุ่งชื่อดังครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าตอนนี้ต้องกุมขมับเลยครับเพราะว่าถูกยกเลิกงานกระทันหันแบบรัว
หญิงลีเนี่ยโพสต์ในไอจีส่วนตัวนะครับเนี่ยฮะกุมขมับอยู่เนี่ยฮะ
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าเดินทางมาถึงที่พัก
และเจอคำสั่งด่วนยกเลิกคอนเสิร์ต
ผู้จัดยับเยินเจ็บระนาวสู้นะทุกคน
ศิลปินทำหน้าที่เต็มที่แล้ว
เพราะรับปากว่าจะมาสวัสดีชีวิตอยู่บ้านยาว
แล้วก็ติดแฮชแท็กปิดท้ายนะฮะแฮชแท็กโควิด สิบเก้า
ก็มีแฟนนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะแยะนะครับ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีเราถามไปยังหญิงลีนะครับ
หญิงลีบอกว่าช่วงสิ้นปีนี้นะฮะ
หญิงลีเนี่ยเดิมเนี่ยมีงานคอนเสิร์ตเนี่ยที่ติดต่อกันไว้เนี่ยสิบกว่างานนะครับ
เตรียมตัวตัดชุดโชว์แบบเต็มวงนะช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แล้วก็มาเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแบบนี้
ทางวงก็เลยได้รับผลกระทบแบบเต็มนะครับ
รวมถึงธุรกิจรีสอร์ทที่เธอมีอยู่ด้วยนะครับ
แต่หญิงลีบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็เข้าใจสถานการณ์
ทุกคนก็เดือดร้อนไม่แพ้กันนะฮะหญิงลีก็เลยฝากให้กำลังใจทุกคนด้วยนะครับ
ในการตั้งกาดในการสู้กับโควิด สิบเก้า
ท่านผู้ชมครับตัวเลขต่างเรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ย

คุณผู้ชมคะมาดูกรณีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายนี้กันหน่อยค่ะ

ก่อนจะตรวจพบเชื้อเดินทางไปไหนบ้าง

เหล่านั้นจะได้กักตัวแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อนะคะ
รายนี้ค่ะเป็นผู้ชายอายุสี่สิบปีเป็นชาวจังหวัดภูเก็ตนะคะ
เขาตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า

ก่อนหน้านี้ค่ะเขาไปร่วมกิจกรรมของกลุ่มบิ๊กไบท์
บนเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
ช่วงวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสามธันวาคม
ทีนี้ก็ต้องไปย้อนดูว่าโอ้โหกิจกรรมมีใครบ้าง

คือเจ้าตัวเนี่ยค่ะไปร่วมงานเลี้ยง

มีการกอดกันก่อนจะแยกย้ายค่ะ

เจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข

โรงแรมอันดามันลันตารีสอร์ทที่บ้านคลองดาวตำบลเกาะลันตาใหญ่
อำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เป็นโรงแรมที่หนุ่มชาวภูเก็ต
ที่ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้านะคะพร้อมด้วยกลุ่มที่ขี่บิ๊กไบท์ไปด้วยกันนะคะ
ไปเข้าพักที่นี่และที่นี่ใช้เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคได้ข้อมูลจากผู้ช่วยผู้จัดการโรงแรมนายประพันธ์แก้วประภา
บอกว่างานนี้ค่ะในนัทชาวกิจค้าเจ้าของโรงแรมเป็นนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเกาะลันตา
เป็นหนึ่งในกลุ่มบิ๊กไบค์ร่วมงานอยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะก็มีการรวบรวมจำนวนผู้ที่เข้าพักในโรงแรม ครับ
ช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ธันวาคมนะคะ มีผู้เข้าพักทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คน
แยกเป็นกลุ่มลูกค้าซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปเจ็ดสิบคน กลุ่มบิ๊กไบค์หกสิบคน
กลุ่มพนักงานของโรงแรมยี่สิบแปดคนนะคะ พบว่าผู้ติดเชื้อชาวจังหวัดสมุทรสาคร ครับ
เดินทางมาเข้าพักตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคม ส่วนกลุ่มของชายชาวภูเก็ตมาเข้าพักสิบเอ็ดธันวาคม
แล้วก็มีการจัดงานเลี้ยงในคืนวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนี่แหละค่ะริมสะน้ำของโรงแรม
ธันวาคมช่วงกลางวันกลุ่มบิ๊กไบท์ไปเที่ยวงานหอยวิ่งหลังสอดครั้งที่สี่
ซึ่งจัดโดยสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเกาะลันตา และอยู่ภายในงานประมาณสี่ชั่วโมงได้นะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ผู้ประกอบการโรงแรมก็ไปออกบูธจัดกิจกรรมกันเยอะมาก
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคก็ต้องประสานทั้งหมดเนี่ยค่ะทั้งกลุ่มพนักงานโรงแรม
เจ้าของโรงแรมคนที่ไปพักที่โรงแรมไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลเกาะลันตานะคะ
ซึ่งผลออกมาแล้วในส่วนของในนัทชาวกิจค้าเจ้าของโรงแรมไม่ติดโควิด สิบเก้า
ส่วนพนักงานโรงแรมได้ผลมาแล้วเจ็ดคนว่าไม่ติดโควิดสิบเก้า
ส่วนคนอื่นอาจจะต้องรอผลหน่อยนะคะเพราะว่าไม่เกินวันหนึ่งจะรู้ผลนะคะ
คือต้องตรวจหาเชื้อทุกคนทั้งคนที่ไปพักทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นที่ว่าเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคของกรมควบคุมโรคอะค่ะ
บอกว่าในกลุ่มปาร์ตี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่กลุ่มบิ๊กไบท์เขาจัดปาร์ตี้
มีอยู่ประมาณสิบคนหญิงสาวกลุ่มนี้ไปร่วมงานปาร์ตี้ด้วย
หญิงสาวกลุ่มนี้มาจากพื้นที่จังหวัดสุราธานี
ทีนี้ก็ต้องเรียกหญิงสาวกลุ่มนี้มาเข้ากระบวนการสอบสวนโรค
และตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะคะเพราะอาจจะมีการสัมผัสใกล้ชิด
กับผู้ติดเชื้อยืนยันจากจังหวัดสมุทรสาคร
แต่ตรงนี้มันมีปัญหานิดนึงคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
สาวกลุ่มนี้ยังไม่ได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
ในการไปตรวจหาเชื้อค่ะยังไม่ได้ไปตรวจเลยนะคะ
นี่เพื่อตัวน้องเองเลยนะฮะแล้วคนรอบข้างที่ว่ากลับไปในพื้นที่ของคุณด้วยอะ
ก็เลยต้องขอความร่วมมือนะคะถ้าเกิดสาวกลุ่มนี้นะคะดูข่าวอยู่
ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่หรือรู้ตัวว่าไปร่วมงานนี้ค่ะ
กักตัวนะคะไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะคะตรวจฟรีนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอะค่ะ
นี่นะคะทีนี้ค่ะในส่วนของโรงแรมปิดชั่วคราวค่ะ

โรงแรมก็เลยประกาศแจ้งว่าปิดอย่างต่ำเนี่ยคือสิบสี่วัน
ตั้งแต่วันนี้นะคะนับไปสิบสี่วัน
ก็จะเป็นการปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ในกลุ่มบิ๊กไบค์ตอนนี้คุยกันอยู่ครับทยอยไปตรวจกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคิดว่าผลจะออกวันนี้กับพรุ่งนี้ครับ ซึ่งก็จะมีทั้งกลุ่มที่ส่วนใหญ่จะเป็น
เป็นหนึ่งในผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากปาร์ตี้บนเกาะลันตาค่ะ
นี่ค่ะนี่นะขยายไปเห็นไหมคะเวลากลับภูมิลำเนาตัวเองอะไรแบบนี้
ก็ประกาศการตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ก็เลยแจ้งให้ทราบว่าเมื่อวานนี้ประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
ได้รับแจ้งจากพนักงานหนึ่งคนว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
รีบติดต่อประสานงานแจ้งกระทรวงสาธารณสุขให้เข้าพื้นที่
ทำความสะอาดฆ่าเชื้อปิดพื้นที่ที่สาขาเอกมัยเนี่ยนะคะ
ก็คือปิดตั้งแต่วันนี้ส่วนที่จังหวัดกระบี่
ก็มีเรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับปาร์ตี้บิ๊กไบท์ค่ะ
นายรามนารินตั้งแปลอายุสี่สิบสามทีมจัดงานเกาะลันตาไบวีค
เขาบอกว่าคนเข้าใจผิดว่านุ่มที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
มาร่วมงานไบท์วีคครับเขาก็เลยบอกว่างานไบท์วีคเนี่ย
จัดในช่วงยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ไม่ตรงกับไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่เป็นกลุ่มบิ๊กไบท์รายนี้นะคะ
เรื่องของโควิดสิบเก้าเดี๋ยวหลังสองทุ่มคุยกันต่อนะฮะ
เพราะว่ามีเรื่องวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
เรื่องเกาะคำชโนธอะไรพวกนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ